ของเหรียญที่ระลึกในโอกาสการพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
ภูมิพลอดุลยเดชเปิดให้จองรอบสองแล้วนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
กรมธนารักษ์ค่ะจะเปิดให้จองเหรียญที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้านะคะ
โดยอธิบดีกรมธนารักษ์เองก็ยืนยันว่า
มีความสามารถเพียงพอในการผลิตให้ทัน
การส่งมือถึงมือประชาชนเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
นี่ในวันที่อธิบดีพาสื่อมวลชนไปที่โรงกระสาปนะ
ผมมีโอกาสได้เข้าไปเห็นวิธีการผลิตเหรียญที่ระลึกด้วย
คุณเห็นแล้วแบบทราบซึ้งใจจริงนะฮะน้ำตาจะไหลจริงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ประชาชนที่จองไปในรอบแรกในช่วงเดือนสิงหาคม
จองกันจนเต็มสองวันแรกก็เต็มแล้วนะครับ
ปรากฏว่ารอรับซะหน่อยเพราะว่าจะได้รับกันในช่วงเดือนมกราคมนะครับ

แล้วก็ที่ประชาชนบอกว่าอยากให้มีการผลิตเพิ่ม
นี่แหละฮะกรมธนาลักษณ์ผลิตเพิ่มออกมาแล้วนะครับ
เป็นรอบที่สองเปิดโอกาสเพิ่มเติมให้กับประชาชนได้สั่งจองกันอีกครั้งนะคะ
นายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมธนรักษ์ยืนยันค่ะ
บอกว่ากรมธนารักษ์เองมีความพร้อมสำหรับการเปิดจองเหรียญที่ระลึก
ในโอกาสการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเป็นรอบที่สองนะคะ
แต่ว่าจะไม่เปิดจองเหรียญที่ระลึกรอบที่สาม

รอบนี้รอบสุดท้ายนะคะเพราะกำลังการผลิตมีจำนวนจำกัด
เนื่องจากจะต้องไปผลิตเหรียญหมุนเวียนในชนิดอื่นด้วย
โดยคาดว่าจะผลิตได้เสร็จทันจัดส่งให้กับประชาชนที่มาจองเหรียญได้ทันตามกำหนด
ก็คือช่วงเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ เราจะส่งมอบได้หลัง ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้าเนี่ยคือเราเผื่อเวลาไว้พอสมควร แต่จริงๆเนี่ยเขามั่นใจว่าจะได้ก่อนนะครับ รวมทั้ง ที่กำลังจะเปิด
ใหม่ ในวันสิบวันที่ สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้นะครับเรา ก็อย่างที่นำเรียนว่าเต็มกำลังความสามารถที่ทำได้นะครับถ้าสมมุติประชาชน ให้ความสนใจนะครับที่จะเอาไว้บูชามีไว้บูชาซึ่งเป็นสิริมงคลของพวกเราทุกคน โดยที่ได้คุยกันว่าก็คงต้องหมดด้วยความรวดเร็วแน่นอนนะครับ
อย่างไรเราก็จะผลิตได้ตามแผนการเดิม
สำหรับการพิจารณาผลิตเหรียญเพิ่มครั้งนี้นะคะจะผลิตเหรียญที่ระลึกทองคำราคาเหรียญละ ห้าหมื่น บาท ผลิตเพิ่มไม่เกิน ห้าหมื่น เหรียญ
เหรียญที่ระลึกเงินราคาเหรียญละ สองพัน บาท ผลิตไม่เกิน สี่แสนเหรียญ เหรียญที่ระลึกทองแดงรมดำพ่นทรายเหรียญชนิดนี้ได้รับความนิยมมากเพราะว่ามีขนาดใหญ่ครับ
มีขนาดใหญ่และที่สำคัญนะเหรียญทองแดง
พ่นทรายเนี่ยนะครับก็ทำด้วยมือ
เพราะว่าการรมดำต้องทำด้วยมือในขั้นตอนนั้น
ได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความต้องการมากนะคะ
เหรียญนี้เหรียญละ สามพัน บาทจะผลิตเพิ่มไม่เกิน สี่หมื่น เหรียญ
ประชาชนสามารถจองเหรียญได้ทุกชนิดนะคะ

หน่วยงานของกรมธนรักษ์ทั่วประเทศ
และธนาคาร สิบเก้า แห่งทุกสาขาทั่วประเทศ
จากเดิมที่เหรียญที่ระลึกทองแดงรมดำปกติแล้วนะคะ
จองครั้งที่หนึ่งจะต้องจองผ่านหน่วยงานของกรมธนรักษ์เท่านั้น
แต่ว่าครั้งนี้จองได้ที่ธนาคารทุกสาขาเลยนะคะ
กำหนดเปิดรับจองวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ถึงสามสิบกันยายนนี้หรือจนกว่าเหรียญจะหมดนะคะ
ซึ่งกรมธนารักษ์เองก็ได้จัดทำโฆษณาประชาสัมพันธ์
เรื่องการจัดทำเหรียญที่ระลึกในโอกาส
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

เพื่อเผยแพร่ให้กับประชาชนรับทราบถึงรายละเอียดด้วยนะคะ
เบื้องต้นหลักฐานที่จะต้องเอาไปด้วยก็คือ
หลักฐานการแสดงตัวเป็นสัญชาติไทย
โดยต้องมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ
ใบขับขี่ได้บัตรประจำตัวประชาชนได้
ยกเว้นทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านไม่ได้นะคะ
จองได้คนละหนึ่งสิทธิ์คำว่าคนละหนึ่งสิทธิ
หมายถึงเหรียญทองจองได้๑เหรียญ

ทองแดงรมทรายรมควันพ่นทรายได้หนึ่งเหรียญ

แต่ถ้าคุณผู้ชมรอบแรกเคยจองเหรียญชนิดใดไปแล้ว
รอบที่สองไม่สามารถจองซ้ำได้ค่ะ